ข่าวสารที่มันเกิดขึ้นเราก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนั่นแหละ
นอกจากรับรู้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็ได้เรียนรู้ศึกษาร่วมกันด้วยนะครับ
วันนี้จะว่ากันด้วยเรื่องของเหยี่ยวแดงหน่อย ท่านจะรู้จักอ่ารู้จักเหยี่ยวแดงมากขึ้น นะ ค่ะ อืม
จากคลิปของหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอเป็นเจ้าของห้องพักคอนโดแถวเมืองทองใช่ไหม
เธอบอกว่ามันมีเหยี่ยวแดงตัวหนึ่ง บินมาหาทุกวันที่ระเบียงห้อง แล้วก็คาบไม้แขวนเสื้อมาด้วย
ค่ะ สงสัยมันมา เอามาฝากหรือยังไง ใช่คนเห็นคลิปนี้แรกแรกก็แซวด้วยความน่ารักน่าเอ็นดู
บอกว่าเหมือนเจ้าเหี่ยวมาจีบสาวเลยอะเอาไม้แขวนเสื้อมาให้ทุกวันทุกวันทุกวัน
ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้ค่าไม้แขวนเสื้อมาทุกวัน เธอก็เอาเนื้อไก่สดอะไรพวกเนี้ย ให้มัน กิน ใช่ อีก เปล่า
มันกินของสด นะ ลองดูคลิปหน่อยครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ อ้าว กินเปล่า
เอาอีกเปล่า ว่าไง
ไหนอะวันนี้ไม่เอาไม้แขวนมา วันนี้เอาอะไรมา มาหาเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ ขอไก่กินเหรอ นี่ วันนี้

แขวนมา อ่าแต่เธอก็ให้ไก่กินเนื้อไก่กิน นะ ค่ะ ใช่เหมือนกับเอา ไม้แขวนเสื้อมาแลกอาหารอ่า
บางวันก็เอามาบางวันก็ไม่เอามา ใครเห็นก็อูมันก็น่ารักอะเนาะ ค่ะ
โอ้โหเหี่ยวแดงด้วยนะนี่เห็นไหมให้เนื้อไก่แล้วนี่คาบอะไรมาด้วยเห็นไหม
เห็นไหมวางของวางที่คาบมาก่อนอ่าเอาเป็นท่านผู้ชมจะรู้สึกยังไง
เราก็ต้องรู้สึก ตื่นเต้น ได้ไหมใช่ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากนะเออตื่นเต้นจังเลย
อยู่ดีมีเหยี่ยวบินมาที่คอนโดเราเนอะ แล้วมันก็น่ารักด้วยอะ ใช่ แถมยังมาจีบเราอีก
เหี่ยวตัวนี้เนี่ยมันแสบจริงนี่นะฮะผู้ที่โพสต์คลิปนะครับ
ทีนี้พอหลังเรื่องราวของเหยียวแดงตัวนี้ได้เผยแพร่ออกไปเนี่ยนะครับ
โอ้โหคนเข้ามากดรีทวิต แสนกว่าครั้งนะครับ แล้วก็ส่งข้อความมาเยอะ
เพื่อจะบอกว่าอ๋อเหยี่ยวแดงตัวนี้ มันของผมเอง ของเราเองอะไรอย่างนี้นะครับ
คนอ้างตัวเป็นเจ้าของค่ะเพราะว่าเธอบอกว่าเธอก็ประกาศตามหาเจ้าของให้เหมือนกันไง
สงสัยว่าเอ๊ะหลุดมาหรือเปล่าใครเป็นเจ้าของจะได้รับกลับไปได้
เพราะเธอไปตรวจสอบมาเนี่ยพบว่าเหยียวแดงเป็นบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะ
เป็นสัตว์ในบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองถ้าในตลาดมืดเนี่ยซื้อขายกันสูงถึงสองแสนบาท
ก็กลัวว่ามันจะถูกจับไปขายไง
ท่านจำตรงนี้ไว้ก่อนนะจำกองไม้แขวนเสื้อนี้ไว้ก่อน
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าทำไมมันถึงคาบไม้แขวนเสื้อมาทุกวันนะครับ
คือคุณวโรชาก็กลัวว่าถ้าคนมาเอาเหยี่ยวตัว นี้ไป เดี๋ยวจะเอามันไปทำอะไรหรือเปล่านี้เอาอะไรมา เอา
เอาไปขงเอาไปขายอะไรหรือเปล่าไอ้อิสรภาพของมันที่บินมาหาเธอทุกวันเนี่ย
ซอยสามัคคี บางคนบอกว่าอ๋อน้องชื่อดังโงะมันหลุดไปไม่นานนี้ ที่ติดต่อเธอมาทาง
เป็นเจ้าของเยอะมากค่ะ ใช่แต่เหยี่ยวแดงมันก็คล้ายคล้ายกันหมดอะ เนี่ย อืม
เห็นไหม มีบอกให้ลองเรียกชื่อดูด้วยนะใช่บอกเจ้าของโพสต์อะ ลองเรียกดูสิ
ยังคนที่เจอเหยียวแดงมาที่ห้องเนี่ยแต่ก็ไม่มีการติดต่อกลับมาเลยนะฮะ
เอาเป็นว่ายังไม่เจอเจ้าของตัวจริงนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามีเจ้าของหรือเปล่า
แล้วคนที่อ้างตัวเป็นเจ้าของต้องรอฟังด้วยค่ะ ต้องรอฟังด้วยค่ะเรื่องเนี้ย ใช่
เราไปถามเรื่องนี้กับนายสัตวแพทย์เกษตรสุเตชะนะครับท่านเป็นนายกสมาคมอนุรักษ์นกและธรรมชาติแห่งประเทศไทย
อืม คุณหมอบอกว่าการนำเหยี่ยวแดงมาเลี้ยงผิดพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
เพราะห้ามมีไว้ในความครอบครอง ค่ะ นะฮะอันนี้ทางกฎหมายเลยนะครับห้ามมีไว้ในความครอบครอง
นี่อันนี้กราฟิกนะครับ เราทำให้ดู ว่ามันมาหาเธอทุกวันแบบนี้นะครับ
ถ้าใครอ้างตัวเป็นเจ้าของ แจ้งตำรวจจับได้ทันทีนะครับ
ส่วนที่ท่านเห็นในคลิปเนี่ยเหยียวแดงตัวนี้ถ้าดูตามคลิปแล้วจะเป็นอายุประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง
นายสัตวแพทย์เกษตรบอกว่าน่าจะอยู่ในช่วงโตเต็มวัย อืม
ซึ่งเหยียวแดงช่วงโตเต็มวัยก็คือช่วงต้องการสร้างรังถาวรเป็นของตัวเอง ค่ะ
แต่ที่ท่านเห็นไม้แขวนเสื้อเยอะที่มันคาบมาให้หญิงสาวเจ้าของห้องคนนี้ทุกวันเนี่ยนะครับ
ก็เนื่องจากไม่รู้ทำไมมันหลุดอยู่แถวในพื้นที่เมือง อืม
พื้นที่เมืองมันไม่มีกิ่งไม้คุณเขียนมาสอน แล้วมันต้องทำรังค่ะ
ถูกต้องมันเป็นช่วงโตเต็มวัยต้องสร้างรังถาวรของตัวเองฮะ
มันเป็นเหยี่ยว มันไม่มีกิ่งไม้ไม่มีต้นไม้หรือมันอาจจะหาไม่เจอ สัญชาตญาณของมันมันคงบินไปเรื่อย
ไม่รู้ไปเจอไม้แขวนเสื้ออยู่ที่จุดไหนเยอะเยอะ อืม
มันก็คาบมาทุกวัน คาบมาทุกวันเพราะมันคงจะคิดว่าจะทำรังตรงเนี้ยตรงระเบียงห้องของผู้หญิงคนนี้
ใช่ก็เลยใช้ไม้แขวนเสื้อแทนไม้ตามธรรมชาติเพราะมันหลงอยู่ในเมืองไม่รู้จะเอาอะไรมาทำรังค่ะ
เรื่องนี้กลายเป็นว่าโอ้โหมันน่าสงสารนะ ก็ดูกองไม้กองไม้แขวนเสื้อที่ผู้หญิงคนนี้เขาถ่ายภาพเอาไว้
เป็นรังเหมือนกันเป็นกองกองนี่ไง เห็นไหม มันจะมันจะทำรังของมันตรงเนี้ย
ใช่ มันก็ไม้แขวนเสื้อมาหย่อนมาหย่อนมาหย่อนของมันทุกวัน แต่ก็มีคนให้อาหารมัน ค่ะ
มันก็ยิ่งมา ใช่ มันก็กินไง เพราะฉะนั้นไอ้ที่มุมหนึ่งที่เรามองว่าโอ้โหมันน่ารักนะ
มัน แสนรู้จังเลยอะคาบไม้แขวนเสื้อมาแลกกับอาหารทุกวันทุกวันมาให้หญิงสาว
ไม่ใช่ครับมันคิดว่าเป็นกิ่งไม้มันไม่มีกิ่งไม้ทำรัง โอ้โหส่วนใครที่อ้างตัวเป็นเจ้าของก็เตรียมนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาไล่ตรวจสอบดู
ใช่ ผิดกฎหมายนะคะถ้าคุณครอบครองเหยี่ยวแบบนี้ คุณหมอก็แนะนำว่าผู้ที่เจอก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เขาเกี่ยวข้อง
แล้วก็ไปรับไปดูแลฟื้นฟูโดยเร็วที่สุดนะดีที่สุด นะฮะ นะคะ